เลื้อยดิเลื้อยมันไม่มีแรงเลยอะ เหมือนตัวมันหนัก ตัวมันหนักหรอ อ๋อมันอย่างนี้เลยแม่จะพาเขาไปนอกคาบ

วดิดูหัวดิ
ดงว่าตัวเขาจะใหญ่กว่าเก่าอีก ใช่ใช่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ

ฮะ สวยมาก เฮ้ยขนมันในนี่นะ

หาง จะเข้าไปแล้ว นู่นขอเขาลง
รถไปแล้ว ขอเข้ารถไปแล้ว เนี่ย
รื่องแล้ว ใช่ใช่เขาเคยเข้ารถนอนอยู่

ใช่ไหม เกิดมาหนูไม่เคยเห็นนะ ทำไมอะ ไอ้ไม่เคยไอ้เคยเห็น เราไม่

มันไม่ดุ แม่ค้าแม่ค้าทุเรียน

เอา ไปขายทุเรียนให้กูก่อน

มันจะเข้ารถได้ไหม

เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วจะ เอาเข้าไป ดังแล้วโอเค นี่นี่มาจากไหน
เนี่ยวัน รู้เรื่อง ใครเห็นใครก็ตกใจ
เป็นเรื่องธรรมชาติครับ สวยมาก อยากจับอะ สองเมตรเหรอ
สามเมตรกว่า นั่นดูถึงตัวสี่ห้าเมตรจะใหญ่ขนาดไหน นี่ใหญ่สุดแล้วนะ นี่นี่พี่นี่ใหญ่สุดแล้ว สามเมตรยี่สิบสี่เซนติเมตร เอา นี่
ดูดูให้เห็นเป็นบุญตาเลยอ้าวงวดนี้ทะเบียน
น ความใหญ่ของมันไม่สุดใช่ไหม ส่องทะเบียนเจ็ดปีเขาบอกว่าเจ็ดปีแล้วมาอยู่กับผมได้สองปีกว่าแล้ว เนี่ยสองปีฟ้า
แต่อายุเขาประมาณเจ็ด ปี ตัวใหญ่แล้วครับใหญ่แล้ว พี่ พี่เลี้ยงขนาดไหนตัวเล็กหรือว่าโอ้ เอ้ย